คือเมื่อวานไปเจอมานะคะพี่ซันนี่บอกว่าก็ลาจริงไง

ตอนนี้คือจะไปเลี้ยงแมวเป็นอาชีพละ

ก็บอกออกจากวงการแล้วงานอดิเรกจริงก็แล้วแต่ใช่

เล่นหนังงานอดิเรกนะผมไม่เคยข่วนเลยไม่เคยกางเล็บนะนิสัยดีมากครับผม
นี่เพิ่งได้รางวัลเกียรตินิยมมารยาทดีเด่น

ไม่ใช่

ครับมีแต่แมวนี่แหละครับ

เห็นไหมล่ะค่ะเมียไม่มีมีแต่แมว

แมวที่เป็นสัตว์เลี้ยงสิ ชื่ออะไรนะ มาโนดอะนะ
แมวเขาชื่อมาโนธอ้าวมาโนธว่าไงล่ะมา

ก็เมาส์มอยถึงทริปฮิวใจว่าที่คุณแม่ไอซ์พิษดาเขาสนิทกันใช่ไหม
ตอนนี้ท้องห้าเดือนแล้วคุณผู้ชมพาไปเที่ยวหัวหิน

แต่ว่ามีประเด็นอันหนึ่งโซเชียลก็ตกออกตกใจนะคะ

แล้วไออภิษดาเขาเลือกเพลงแบบ

ซึ่งเขาก็เป็นเพื่อนกันเขาก็อำแบบขำว่า
ไอซ์มีเพลงเป็นร้อยทำไมเลือกเพลงนี้ ใช่นะคะพร้อมอัปเดตด้วยนะคะว่าตอนนี้ท้องป่องแล้วเป็นยังไงบ้างแต่ว่าอันนึงนะมีภาพหนึ่งที่ถ่ายคู่กับจักรจันทร์ จักรจันทร์ไม่ได้ท้องนะคือเขาเตรียมตัวที่เขาแต่เพลงนี้ก็ เพราะเออ อืม
อะไรอย่างงี้ไปใช่ป่ะใช่นางก็อีท่าไหนเหมือนนางไปร้องเพลงเอ่อเก็บไว้ข้างเตียงอะ แล้วคือแบบ เขาเป็นของคนอื่นเขาเอาไว้ในใจเนี่ยนางก็ร้องเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ยฉันยืนเนี่ยฉันบอกว่า
มึงก็เพลงก็เป็นรอยเป็นพันเพลงเนอะ

ถ้าตอนนี้น่าจะประมาณ ห้าเดือนนะคะ
มันก็กลมให้เห็นเป็นกระแสเลยนะ
แล้วมายืนด้วยกันคนก็เลยไปเข้าใจว่าจันทอง

ปอมแปมบอกว่าฉันก็ตอบเธอหมดเลย

แล้วก็ซัพพอร์ตตลอดเชื่อว่าไอซ์แบบสตรองอยู่แล้ว

ข่าวนี้คืออย่าไปพูดอะไรกับพี่ป๋อมแปม